ว่ามาดูกรณีสาวโรงงานที่ไปเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยที่สระบุรีแล้วก็มีอาการแปลกๆคุณผู้ชม

แต่ฟังดีฟังไปเรื่อยชื่อเธออาจจะเปลี่ยนไป

หมอปลาเนี่ยรับเรื่องนี้แล้วไปดูอาการเธอว่าเธอเป็นยังไงเนี่ยเธอกินอะไรก็จะออก

แล้วก็มือเท้าเกรงเหมือนคนจะชักอ่ะร้องไห้ฟังไม่ได้สับไม่รู้เธอพูดอะไรพอญาติเอาพระเข้าไปใกล้เธอพยายามดิ้นหนีด้วยนะคุณผู้ชมอาการเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนหลังจากไปเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยกับสามีมากลับมาเปิ๊บเป็นไข้ไปหาหมอหมอบอกก็เป็นไข้หวัดธรรมดาแต่ไม่หายสักทีอ่ะกลางค
มีผู้หญิงยืนอยู่ปลายเตียงเฮ้ยจะเอาเธอไปอยู่ด้วยครับรดน้ำมนต์แล้วก็ยังไม่หายครับครอบครัวก็เลยร้องขอให้หมอปลามาช่วยดูจนเมื่อวานนี้หมอปลาก็ลงพื้นที่ไปไปเจอคุณแหววยังมีอาการคล้ายผีเข้าอยู่ตอนนี้แหละคุณผู้ชมชื่อแหววก็เปลี่ยนไปเธอบอกเธอชื่อพลอยใสฮะหมอปลาก็เอามีดหมอไปแนบที่หัวของคุณแหววนะแล้วก็ส่ง

จมอยู่ในน้ำครับแล้วก็หยิบสายสิญจน์ที่พันจากซากไม้เนี่ยไปยังศีรษะ ของคุณแหววหรือว่าคุณพลอยใสแล้วแต่ว่าจะชื่ออะไรดีนะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าแหววก็แล้วกันแล้วก็ตอกเหรียญครุฑ แล้วก็เดินมาท่องคาถาทำน้ำมนต์ให้เธอดื่มตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นลองดูกันครับ
เนี่ยจังหวะหมอปลา ท่องคาถานะแล้วก็ ราดน้ำมนต์ใส่หัวของคุณแหววไปครับ แล้วก็ เนี่ย อ๊อกออกมา เหมือนจะอ้วกอืม ครับ

แล้วทำพิธีเรียกกลับไม่หมดไง

ยังมีดวงวิญญาณบางตนยังสิงสถิตอยู่วนเวียนอยู่แถวนั้นครับ
หมอปลาบอกว่าเคสของคุณแหววหรือว่าคุณพลอยใสเนี่ยน่าสงสารนะ
เพราะไปทำงานก็ไม่ได้มาเป็นเดือนแล้ว
คุณแหววบอกตอนนี้รู้สึกดีขึ้นหลังจากที่หมอปลามาทำพิธีให้

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าเป็นเรื่องผีสาง
เพราะตอนไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ก็รักษาตามที่หมอบอกแต่ก็ไม่หายไง
คุณแหววกับครอบครัวก็เลยอยากขอบคุณหมอปลาครับ

ไม่อย่างนั้นเธออาจจะถึงตายไปแล้วก็ได้
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ใช้วิจารณญาณนะคุณผู้ชม
เราไม่ได้ชี้ชัดว่าเป็นความจริงหรือไม่นะ
เรื่องผีสางมาสิงเนี่ยครับ